ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสาวในวงการของเธอนะคะ
หยาดทิพย์สาวพลอยไอยาดานะคะที่ตอนนี้กลายเป็นคุณแม่กันหมดแล้ว
ทำให้เรื่องพูดคุยกับเพื่อนสาวเนี่ยเปลี่ยนไป

งานนี้ค่ะก็ทำเอาแอบกดดันอยู่เบาเหมือนกันนะคะ
ตัวเธอก็ยอมรับเลยว่ามีพูดคุยกับแฟนหนุ่มไว้บ้างเหมือนกัน

ก็เลยต้องพับโครงการเอาไปไว้ก่อน
แฟนเขาน่ารักนะเออพร้อมกับตอบแบบเขินนะคะว่าอุ๊ย
ยังไงก็แต่งกับคนนี้ล่ะค่ะ

ตีห้าแม่จะส่งไลน์หากัน

ตอนแรกคิดก่อนใครเลยค่ะ

มันไม่เชิงเป็นแพลนอะแต่มันคุยว่าเออเธอ

กับฉันเนี่ยไม่เอาใครแล้วนะเอาเธอแล้วนะอะไรอย่างนี้
เหมือนเดิมค่ะคู่เราอาจจะไม่ได้หวานมาก

ไม่ได้หวานมากแต่ว่าไม่ได้รักกันน้อยลงนะคะ
เออชอบแบบนี้มาเป็นแบบสม่ำเสมอดีกว่าแบบนี้นะคะ
พี่นักข่าวเฮกันยกใหญ่เลยนะคุณผู้ชมนะ
ให้อีกดูอีกหนึ่งคู่แล้วกันนะคะสำหรับคุณมิ้นท์นะคะ
ดูไว้เป็นประสบการณ์ดูไว้เป็นแบบ